ทุกผู้ชมครับวันนี้ตำรวจไปแกะรอยนะครับ

เรือลำที่คุณแตงโมนั่งไปนะครับ ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ไปที่อู่เก็บเรืออู่จอดเรือตรงนี้ครับ

คือเบื้องต้นเนี่ยพบแก้วใส่วายถูกใช้แล้วใบหนึ่งน้ำเปล่า
ยังไม่เปิดฝาหนึ่งขวดขวดน้ำเปล่าสี่ขวด

แล้วเจ้าหน้าที่ได้เปิดเบาะนั่งท้ายเรือเพื่อตรวจหาร่องรอยอื่นนะ
คาดว่าเพื่อพิสูจน์ได้ว่ามีบุคคลไหนนั่งตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
ในที่เกิดเหตุก่อนที่คุณตังโมจะพลัดตกลงไป
เจ้าของอู่ให้ข้อมูลบอกว่ากลุ่มของดาราสาวคือคุณตังโมกับเพื่อนเนี่ย
มากันหกคนชายสามหญิงสาม
มีชายหนุ่มที่ชื่อคุณปอเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของเรือ
และเป็นคนขับเรือพากลุ่มดาราออกจากท่าน้ำไป
เรือลำนี้ปกติจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวเรือนะ ใช่

ลำนี้รู้สึกจะซื้อมือสองมาสามสี่ล้าน
แต่มันเสียช่วงเกิดเหตุ

ทางทางอู่เรือเนี่ยรีบเอาเจสสกีออกไปช่วยนะครับ
แต่ก็หากันไม่เจอนะฮะ
ในเรือนี่มีคนโดยสารไปทั้งหมดกี่คนเหรอ
หกครับผู้หญิงสามผู้ชายสาม
คนขับเรือนี่คือใครเหรอคะ

เขาเห็นไหมพี่ว่าตกหรือว่าเขาเพิ่งมารู้ อ่า
เขาไม่เห็นครับคือธรรมชาติของคนที่ปวดฉี่เวลานั่งเล่นเรือเนี่ย
เขาจะต้องมาบอกคนขับก่อนว่าเออปวดฉี่นะขอไปฉี่หลังเรือหน่อย
คนขับจะได้เบาคันเร่งให้แต่นี่คือเขาเดินไปเองโดยที่คุณปอก็ไม่รู้
คือคนขับมันไม่ได้รู้หรอกพี่เพราะมันมีทั้งเสียงลมเสียงเครื่องมันไม่ได้ยินอะไรเลย
แล้วมันมืดเขาจะมองข้างหน้าอย่างเดียวคือเขาจะไม่ได้มองอย่างอื่นเลย
จนมีคนตะโกนบอกว่ามีคนตกเรือนั่นแหละเขาถึงได้รู้เรื่อง
พี่บอลครับปกติเรือลำนี้มีห้องน้ำไหมพี่
มีห้องน้ำครับแต่ห้องน้ำเสียตัน
น่าจะมีคนใช้แล้วทิ้งทิชชู่ลงไปแล้วมันก็เลยตัน
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณแตงโมนั่งอยู่จุดใกล้หัวเรือ

เพื่อนคนอื่นจะอยู่ด้านหลังในลำดับถัดกันไป

ช่วงเกิดอุบัติเหตุทุกคนนั่งในจุดเดิมอาจจะมีสลับเก้าอี้กันบ้าง
ตรงนี้ไม่รับการยืนยันนะฮะแต่ว่าที่คนที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือคุณแตงโมเนี่ย
ปวดปัสสาวะซึ่งปกติเขาก็จะเดินไปท้ายเรือกันบ้าง
ถ้าไม่ใช่ห้องน้ำในเรือแต่มันก็จะต้องบอกให้คนขับเรือเนี่ยจอดก่อน
งั้นมันจะอันตรายนะครับนี่นะฮะอีกประเด็นก็คือเย็นเมื่อวานนี้
กลุ่มคุณแตงโมเนี่ยเดินทางมาที่อู่ก่อนจะร่องเรือเนี่ยไปที่ร้านอาหารช่วงค่ำ
เนี่ยนี่นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เกิดเหตุขึ้นอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะ
ขอสรุปเรื่องของเรือและที่อู่จอดเรือตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าเราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

เจ้าของนำเรือออก หกเจ็ด ครั้งต่อเดือน เดือนนี้นำเรือออกไปสองครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับวันเกิดเหตุเรือได้ออกจากท่าประมาณห้าโมงเย็น
โดยคุณปอค่ะเจ้าของธุรกิจขายรถหรูเป็นคนขับเรือและเป็นเจ้าของเรือ
ตอนเอาเรือออกบนเรือมีอะไรบ้าง บนเรือมีกระติกใส่น้ำแข็ง
แก้ววายขวดวายและแชมเปญประมาณ สี่ถึงห้า ขวดนะคะ
ไปกันทั้งหมดหกคนชายสามหญิงสามรวมคุณแตงโมด้วยค่ะ
จริงแล้วคุณแตงโมขึ้นเรือลำนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ครับ นั่งเล่นอยู่ที่บริเวณที่นั่งด้านหลังของเรือ
ซึ่งเป็นที่นั่งหันหน้าออกท้ายเรือ
จนเวลาประมาณสี่ทุ่มสามสิบเก้านาที
เจ้าของเรือโทรศัพท์ไปแจ้งกับนายนิกรคนดูแลเรือค่ะ
บอกว่ามีคนตกลงไปจากเรือตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็เลยนำเจ็ดสกีไปช่วยค้นหาหากันอยู่ชั่วโมงนึงแต่หาไม่เจอ
ว่าจังหวะที่คุณแตงโมลุกไปทำธุระส่วนตัวท้ายเรือน่าจะเสียหลัก
เชื่อว่าคุณปอคนขับเรืออาจจะไม่รู้ว่าคุณแตงโมลุกไปปัสสาวะท้ายเรือก็เลยไม่ได้ชะลอเรือ
ก็เลยพอรู้ว่าคุณแตงโมตกเรือพยายามจะวนเรือวกเรือค้นหากัน
ถามว่าบนเรือมีเสื้อชูชีพไหมบนเรือมีเสื้อชูชีพครบสำหรับทุกคน
แต่ใส่เสื้อชูชีพหรือเปล่า

เดี๋ยวฟังเสียงคนดูแลเรือหน่อยนะคะ
เอาเจ็ดสกีลงไปกับพ่อสองคนครับ
ก็เห็นเขาบอกว่าพลาดตกลงไปอะพี่
ถ้าเขาไม่
คือเขาขับอยู่แล้วเขาพลาดไป

ระหว่างขับแล้วเขามาฉี่ครับ